ดูบรรยากาศงานพระราชทานเพลิงศพของศิลปินแห่งชาติอาต้อยเศรษฐาค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะจัดที่วัดเทพศิรินนั่นเองค่ะ
ต้องบอกว่าศิลปินดารารวมไปถึงศิลปินแห่งชาติดาราอาวุโสมาร่วมงานกันคับข้างจริงค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นนะคะอาวินัยพันธุรักษ์นะคะพี่ชมพูฟุตตี้นะคะ
พร้อมกับกลุ่มศิลปินนักร้องนะคะ ก็มารวมตัวกันนะคะ เพื่อกลับกล่อมเพลงเพราะๆของอาต้อยแล้วก็วง The Impossible ต้องบอกว่าทั่วฟ้าเมืองไทยจริง ๆ เรียกว่าเป็นคอนเสิร์ตย่อมๆแล้วคือพี่ไปร่วมงานด้วยเพลงเพราะมากนะคะ ที่เห็นหน้าจอค่ะพี่เท่อุเทนนะคะ กับเพลงจูบลาฟ้าดินค่ะ
แม่ตุ๊กวิยดานะคะกับเพลงสกุลค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีพี่ตู่นันทิดานะคะพี่ชมพูพี่ปิงพี่จิ๊บวัสสุ

และพิเศษสุดนะคะอยากให้คุณผู้ชมได้ดูช่วงนี้ค่ะ
ช่วงที่คุณอีฟพุทธธิดาค่ะลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของอาต้อยเนี่ยค่ะ

หลังจากนั้นค่ะน้องมีบุญนะคะ

หลานชายของอาต้อยวัยสามขวบกว่า
มาร้องเพลงเป็นไปไม่ได้ต่อหน้าโรงศพคุณอาต้อยค่ะคุณผู้ชม
บอกว่าช็อตนี้คือแบบคนอยู่ในงานอะแบบ

กลั้นน้ำตาไม่ไหวจริงไปชมเลยค่ะ
โช โก วา ชา เป็นไป เมื่อใด
สังคมครับ
สวัสดีครับ ข้างหน้า มีออกม่วงอะ

คือเอาจริงพี่ไปงานด้วยพี่ก็แบบน้ำตาไหลจริง
เพราะว่ามันเป็นความปราบปลื้มใจด้วยนะคะ
ซึ้งใจคือคุณอีฟนะคะพร้อมกับสามีพี่ต้นเนี่ยค่ะ
แล้วก็อาเปี๊ยกอรัญญาให้สัมภาษณ์ก่อนเริ่มพิธีนะคะ
บอกว่าจริงแล้วเป็นความตั้งใจของครอบครัวนะคะ
อยากให้มีบุญเนี่ยได้ร้องเพลงให้คุณตาฟังเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ

คือจริงเนี่ยคือช่วงที่คุณตาเสียใช่ไหมคะ
ก็เปิดเพลงที่บ้านเนี่ยเปิดเพลงเป็นไปไม่ได้
ฟังเรื่อยแล้วน้องคือร้องได้เองอะ
ผู้ชมนะคะซึ่งส่วนตัวคุณอีฟเนี่ยเชื่อว่าเป็นพรสวรรค์ที่คุณตาส่งให้หลานรัก
ค่ะ โดยพอมาถึงวันนี้อีฟและคุณแม่นะคะอาเปียกก็คือใจหายค่ะ เพราะว่า
ที่ผ่านมาไม่เคยรู้สึกเลยว่าอาต้อยหายไปไหนค่ะ
โดยทีมงานเมื่อวานนี้นะคะตกแต่งด้วยดอกไม้สีเหลืองค่ะ

คือคือเหมือนแบบงานแบบคอนเสิร์ตย่อมอะค่ะคุณผู้ชมในความรู้สึกอะ
คือแบบอาต้อยอยู่ในใจเราเสมอนะคะ
คุณพ่อไปลอยอังคารที่อำเภอปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ซึ่งก็จะลอยทั้งหมดนะคะไม่เก็บเอาไว้ค่ะ
อีฟเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเสียชีวิตเนี่ยคุณพ่อบอกว่า
ที่ผ่านมาเนี่ยพ่อร้องเพลงเยอะมามากแล้ว ทุกอย่างมันอยู่ในความทรงจำของทุกคนแล้ว ลือลอยอังคารลอยอัฐิไปหมดเลยดีกว่า อืม ค่ะ
แบบนั้นนะคะและในงานนี้ค่ะคุณอีฟก็ได้นำพระเครื่องนะคะ
เศรษฐศิลป์ค่ะซึ่งเป็น เขาเรียกอะไรเป็นพระเครื่องนะคะ
อาต้อยเนี่ยเป็นประธานค่ะก่อนเสียชีวิตคือทำออกมานะคะ
เผื่อใครสนใจจะเช่านะคะเพราะว่ารายได้นำไปช่วยเหลือมูลนิธิ
ศิลปินอาวุโสนะคะแล้วก็วัดที่ทุ่งเศรษฐีนะคะ
ซึ่งอาต้อยรักและศรัทธาค่ะเป็นโปรเจกต์สุดท้ายของคุณพ่อเนี่ยแหละค่ะ

ก่อนที่พ่อจะเสียนะคะว่าคุณพ่อชอบพระคุณพ่อสะสมพระเครื่องตอนนั้นก็ เห็นดีเห็นงามกันก็เตรียมกำลังจะจัดสร้างกันแล้วคุณพ่อก็มาป่วยเยอะซะก่อนนะคะก็เลยจัดทำเป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะคะหลังหักค่าใช้จ่ายเราก็จะส่วนหนึ่งเราก็จะมอบให้กับมูลนิธิศิลปินนักแสดงอาวุโสนะคะอีกส่วนหนึ่งเราก็จะมอบให้กับวัดทุ่งเศรษฐี ค่ะ
เล่าให้ฟังเกี่ยวกับพระนิดนึงนะคะก็
ก็คือเป็นพระที่แบบว่ามีมูลค่าตั้งแต่หนึ่งพันนะคะ
จนถึงประมาณสองแสนนะคะ

เป็นภาพล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
เห็นไหมคะนี่ก็คืออัฐิของอาต้อยเศรษฐานะคะ
ก็มีการทำพิธีในช่วงเช้าพิธีทางพุทธนี่แหละค่ะ
ซึ่งอาเปี๊ยกก็คือแบบเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ

ครอบครัวก็ได้เดินทางไปที่ปากน้ำนะคะ
จังหวัดสุปราการเพราะว่าเป็นสถานที่ที่อาต้อยเคยบอกไว้

ลอยอัฐิลอยอังคารไปนะคะพร้อมกับดอกไม้ค่ะ
ก็เนี่ยน้องมีบุญไปด้วยนะคะ

ซึ่งเราเชื่อแน่ว่านะคะถึงแม้ว่าตอนนี้อาต้อยเศรษฐาจะจากเราไปแล้วจริงนะคะ
แต่ว่าทุกบทเพลงทุกข้อความทุกรอยยิ้มทุกผลงานของอาต้อยเศรษฐาจะยังอยู่ในใจของเราเสมอนะคะ
ก็ทิ้งท้ายข่าวนี้กับภาพนี้นะคะ
เป็นภาพสุดท้ายจริงค่ะที่เราจะได้นึกถึงอาต้อยเศรษฐานะคะ
บันเทิงไทยรัฐก็ขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวศิระฉายาตลอดไปนะคะ
ค่ะโอ้โหนะก็เป็นความ ว่าจะจากไปแต่ว่าผล
งานของอาต้อยทุกผลงานนะจะยังอยู่ใน

และที่สำคัญยังมีโครงการดีที่มีภาระใช่ไหม
ท้าเวสุวรรณยังจะไป่ ช่วยเหลือคนอื่นได้ต่ออีกนะคุณผู้ชม ค่ะถือว่าขอบคุณละกัน ใชอืม
ครอบครัวของอาต้อยเศรษฐามาไว้ณที่นี้ด้วยละ